หลังจากที่ปักลวดลายสำหรับการทำกล่องปิดเรียบร้อยแล้ว
ช่างก็จะตรวจตราดูผืนผ้าชิ้นงานว่ามีรอยดำสกปรกหรือเปื้อนเหงื่อ
ระหว่างที่ทำการปักหรือไม่เพราะจะทำให้ของตกแต่งอย่างดิ้นเปื้อนได้
ก็จะใช้วิธีนำน้ำมาลูบเช็ดแบบเบามือ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีการปักดิ้นหนุนจะต้องตรวจดูไม่ให้เกิดรอยเปื้อน
เพราะเป็นบริเวณที่นูนขึ้นมาเห็นลวดลายเด่นชัด
จึงต้องระวังไม่ให้เกิดรอยคราบสกปรก เมื่อเช็ดน้ำแล้วจึงค่อยนำไปผึ่งให้แห้ง